ษาบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานประเพณีบวชนาคช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในงานมีช้าง สี่สิบ เชือกร่วมขบวนแห่ ซึ่งปีนี้มีนาคเข้าอุปสมบท สิบสี่ นาค โดยขบวนจะแห่นาคด้วยช้างไปที่ริมแม่น้ำมูล ก่อนประกอบพิธีอุปสมบทบริ
ดอนบวชซึ่งเป็นเนินดินกลางแม่น้ำที่เกิดจากลำน้ำชีไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูล
โดยประเพณีนี้จะจัดขึ้นช่วงระหว่างวันขึ้น สิบสามถึงสิบห้า ค่ำเดือนหกของทุกปี
เช่นกันกับที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาท
ได้จัดโครงการอุปสมบทนาคหมู่เพื่อร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา
ในงานมีพระประหลัดราชันพระนักเทศชื่อดังและน้องนิวพรพิมล
ร่วมทำขวัญและสอนนาคบรรยากาศจะซึ้งกินใจแค่ไหน ลองชมครับ

จากนั้นพระอาจารย์ก็กลัวว่าผู้ที่มาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมจะง่วงนอน
เพราะอากาศค่อนข้างร้อนจึงจัดให้หนึ่งผลงานเทศ

ไหลตะตุกตวงตะตุกตวง

ผู้สื่อข่าวคนสวยแห่งบันเทิงไทยรัฐ
เลยถือโอกาสเข้าไปถามไทยก่อนได้ความว่า
พระเครื่องที่ห้อยอยู่นี้น้ำหนักช่างเมื่อเช้า สี่สิบ กิโลกรัม
เมื่อถามว่ามีอาการคอเคล็ดขัดยอกบ้างไหม
พี่ดุยดุยตอบทันควันมีบ้าง
แต่ใส่แล้วสบายใจก็ต้องยอม

ถ้างานใหญ่ผมจะใส่เยอะกว่านี้อีก
ก่อนลาจากพี่ดุยได้ถอดพระเครื่อง

ชีวิตนี้จะได้มีแต่
รวยรวยรวยอย่างเดียว